แล้วผู้ชายคนนี้ โอ้โหใช้ค้อนทุบหัวเมีย
ครับแล้วก็ลูกติดหมกห้องเช่าคุณผู้ชม
คนเลยเหรอ สองคนเลยเมื่อวานนี้ทุ่มเสร็จคุณผู้ชม
ตำรวจรับแจ้งเหตุครับตำรวจสภเมืองลำพูน
ไปเลยฮะที่แห่งนี้เป็นห้องเช่าชั้นเดียวครับ
จะปลูกติดกันเป็นแถวนะในห้องเช่า
พอเข้าไปปุ๊บเจอร่างผู้ตายสองคน
นอนหงายอยู่ข้างกันเลยครับ
ศพแรกเนี่ยชื่อนางถ่อไม่มีนามสกุล
เป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบเจ็ดปี
ศพที่สองไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
ลูกชายของนางถอนนี่แหละฮะ
อายุแค่แปดขวบพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งโอ้
แล้วโดนทุบหัวทั้งคู่เลยครับ
คือขออภัยนะบริเวณศีรษะเนี่ยเป็นรอยยุบเลย
และมีรอยฟกช้ำตามตัวหลายแห่งครับ
ร่างของทั้งสองคนก็เปลี่ยนสภาพไปมากแล้ว

ในที่เกิดเหตุมีค้อนที่ใช้สำหรับงานก่อสร้าง
คุณผู้ชมเปื้อนเลือดอยู่
ตกอยู่ใกล้กับร่างทั้งสองร่างนี่แหละ
คาดว่านั่นคืออาวุธที่คนก่อเหตุใช้ครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนเจ้าของหอพักชื่อว่าพี่มานิดอายุหกสิบเก้าปีนะ
เล่าให้ฟังว่าห้องเช่าเนี่ยห้องเช่าที่เกิดเหตุ
คนที่มาเช่ากับนางถ่อชื่อว่านายชายทุนอายุสามสิบแปดปี
ส่วนลูกชายวัยแปดขวบนั้นเป็นลูกติดของนางถ่อครับ
มาเช่าตั้งแต่กลางเดือนมกราคมที่ผ่านมา
สองผัวเมีย สองผัวเมียก็คือนางทอ แล้วก็นายชัยทุนเนี่ยนะ
นายชัยทุนนี่ฮะคนนี้รูปอุ้มแมวอยู่
ทำงานก่อสร้างในพื้นที่อำเภอป่าซางครับ
ที่ผ่านมาพี่มานิดเจ้าของหอพักก็บอกก็
ดูปกติดีนะไม่ได้มีอะไรผิดแปลกผิดสังเกตอะไร
เพื่อนข้างห้องก็ไม่เคยได้ยินเสียงทะเลาะกันแต่อย่างใดเลย
กระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่แล้วเจ็ดเมษายนคุณผู้ชม

ออกจากห้องพักไป แล้วก็โทรบอกเพื่อนว่าจะไปส่งเมีย
ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่แต่หลังจากนั้นอ่า
ไม่มีใครเห็นชายทุนอีกเลยครับ
จนกระทั่งคืนเมื่อวานนี้สิบเมษายน
หลังจากผ่านไปสามวันเนี่ยนะนับจากที่ชายทุนหายไป
เพื่อนข้างห้องเอาละพี่น้ำแข็งเพื่อนข้างห้องได้กลิ่น
แปลกแล้วนะ แปลกแล้วมาจากห้องนายชัยทุนกับนางทอเนี่ย
แล้วเห็นแมลงวันบินว่อนอยู่หน้าห้องแปลกแล้วล่ะ
ต้องมีอะไรเน่าหรือไม่ก็มีอะไรตายครับ

เปิดเข้าไปก็เลยถึงได้พบศพของสองแม่ลูก
เบื้องต้นคาดว่านายชัยทุนคนก่อเหตุหลบหนีไปแล้ว
และตำรวจเนี่ยเดี๋ยวจะติดตามตัวมาสอบปากคำและดำเนินคดีต่อไปครับ